แต่ว่าข่าวแรกวันนี้ไปดูที่เหตุการณ์โจรกันหน่อย
ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีหรืออย่างไรโจรเยอะเหลือเกินครับ
ก็มีโจรไปปล้นร้านทองแถววังหินอีกแล้วนะฮะ
ถึงแม้พนักงานจะเห็นพิรุษแล้วก็ไปล็อกประตู
แต่ว่าไม่เป็นผลเขามีปืนใช้ปืนยิงเปิดทางคุณผู้ชมนี่
แล้ววงจรปิดหน้าร้านก็จับภาพเอาไว้ได้

อาจจะไม่ได้เห็นพฤติกรรมพฤติกรรมอย่างชัดเจนทั้งหมด
แต่ว่าเห็นไหมมันมีคนวิ่งไป
ก็เป็นคลิปที่เห็นว่ามีโจรวิ่งออกจากร้านทองไป

จากนั้นสักพักหนึ่งโจรป้นทองที่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยวิ่งออกมา
ตามภาพก็เลยคาดการณ์ว่าโจรรายนี้คงได้ทองออกมาแล้วก็เลยวิ่งหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะฮะที่ตำรวจสนโชคชัยได้รับแจ้งว่า
มีเหตุการณ์คนร้ายก่อเหตุใช้ปืนไปจี้ชิงทรัพย์ร้านทอง
ตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยครับนี่นี่เห็นไหมมีคนถ่ายไว้ได้ด้วยเป็นคลิปนี่
คลิปจากมือถือ โอ้โหเห็นเห็นเลยค่ะ
บริเวณลานจอดรถนะครับหน้าร้านเนี่ยจะเห็นว่าก็มีกระจกเป็นประตูหน้าร้านทองแตกทั้งบาน
ห่างจากหน้าประตูเหล็กไปเล็กน้อยไปพบปลอกกระสุนตกอยู่หนึ่งปลอก
ก็รวบรวมไว้เป็นหลักฐานเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บหนึ่งคน
เพราะว่าถูกกระจกบาดที่ลำคอก็เลยต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบส่วนพนักงานของร้านทองก็บอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชาย
แต่งกายสวมเสื้อผ้าใส่ชุดดำมามิดชิดเลยสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
ผิวขาวนะสูงสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเดินมาที่หน้าร้าน
ท่าทางมีพิรุษนะครับ ด้วยการแต่งตัวก็ดูออกแล้วล่ะว่าไม่ใช่คนปกติ มีพิรุ
แต่งตัวมาสักขนาดนั้นนะพนักงานก็เลยปิดร้านล็อกประตูซะเลย
แต่คนร้ายชักปืนยิงใส่ประตูสองนัดกระจกมันแตกคุณผู้ชม
เศษกระจกเนี่ยไปบาดคอพนักงานอีกหนึ่งคนบาดเจ็บนะครับ
จากนั้นคนร้ายเข้าไปได้กวาดสร้อยทองไปเป็นสร้อยคอทองคำจำนวนนึง
แล้วก็วิ่งออกจากร้านไป คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดโจรเนี่ยยิงเข้าไป
คาดว่าเป็นการยิงเปิดทางนะช่วงที่ได้ยินเสียงปืนก็บอกให้คนแถวนั้น

ชาชนทั่วไปหมอบ หมอบเลยเหรอ ครับผมแล้วผมก็ว่าอ้าวเฮ้ยช่วยคนร้านทองดีกว่าใช่ไหมฮะแล้วผมว่าเฮ้ยช่วยช่วยกันจับหน่อย ตอนนี้พอปั้งที่สองปุ๊บมันก็ออกมาทางนี้แล้วพี่ ผมก็ สองปั้งเหรอ ครับผมสองปั้งเพื่อที่จะเปิดทางครับน่าจะเปิดทาง ยิงขึ้นฟ้าเลย ใช่เพราะว่าช่วงยิงนี่ผมไม่เห็นนะ ไม่ล็อกตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมฮะทุกคนแบบโอ้โหชุลมุนคือไม่มีใครกล้า
เพราะว่าคนร้ายเขามีปืนไง ใช่ค่ะแล้วเขายิงไปแล้วด้วยไง
ยิงไปแล้วก็กลัวนะก็ต้องหมอบแล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่าย
ก่อนที่จะหลบหนีไปจากการตรวจสอบคนร้ายได้ทองไปสี่สิบเส้นน้ำหนักร่วมหนึ่งร้อยบาทนะฮะ
ทางนี้ร้านทองนี้เคยถูกคนร้ายปล้นมาแล้ว ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองครับ
โดยคนร้ายเป็นเจ้าของวลีจำได้ใช่ไหม ล้อเล่น นี่ภาพก่อนหน้านี้นะ
จำได้ไหมหนุ่มคนนี้ผมล้อเล่นแต่ว่าออกไม่ได้ไงประตูมันล็อก
สุดท้ายล้อเล่นในคุกนะครับโดนจับเหมือนกันนะฮะเหตุการณ์นั้นเขาได้ทองไปยี่สิบสี่บาท
แต่ว่าสามวันให้หลังพ่อแม่ก็นำตัวไป มอบตัวนะครับโดนจับไปเช่นเดียวกันนะฮะ
ล้อเล่นไม่ได้ครับโจรก็คือโจร ใช่ยังอยู่กันที่